ทองนี่ก็ถึงขั้นแทงกันตายนะฮะคาวงเล่านะ
ค่ะคือความจริงถ้าพื้นที่ไหนไม่ใช่พื้นที่สีแดงแบบเข้มข้น
ห้ามดื่มห้ามขายอะไรเนี่ยเผลาบ้างก็ได้
ก็ไม่ควรล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่แล้วเนอะโควิด ในช่วงเวลานี้นะ
แต่ว่านี่ถึงขั้นแทงกันตายนะฮะคือเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยพาภรรยา
พาเมียไปกินเหล้ากับเพื่อนรุ่นพี่ปรากฏว่าพอเมาแล้วหึง
หึงเมียตัวเองก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
ใช้มีดแทงรุ่นพี่จนเสียชีวิตนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้
สามทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คืนที่ผ่านมานะฮะสพป่าโมกนะฮะเป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่ห้าตะบน
บางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง นี่คือนายสันติพ่วงสอนชื่อเล่นชื่อตายนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านอายุหกสิบหกปี ถูกแทงเสียชีวิตนะครับ
สภาพศพก็คือมีบาดแผลถูกแทงเข้าหน้าอกข้างซ้ายหนึ่งแผล
ชายโครงซ้ายอีกหนึ่งแผลแล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวสิบสองนิ้ว
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งเล่มด้วยกัน ผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายสุเทพอ่วมทอง
ชื่อเล่นชื่ออุ๋ยอุ๋ยสุเทพนะ อ่าไม่ใช่อุ๋ยภาคภูมินะ ค่ะ
สุเทพนะครับเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายนะฮะ
นายสุเทพเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดผู้ตายอายุหกสิบหกนะครับ
ก็เมาอยู่เลยนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
แล้วได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตำรวจก็เลยควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
พร้อมกับภรรยาของเขาที่มานั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสุเทพกับภรรยามาดื่มเหล้าที่บ้านของนายสันติผู้ตาย
ทีนี้พอดื่มกันไปแล้วสามคนก็เมานายสุเทพกับนายสันติ
ก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนายสุเทพเนี่ยหึงหวงภรรยา
ทำให้นายสันติเจ้าของบ้านไล่กลับบ้านแต่นายสุเทพไม่ยอมกลับ
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกรอบนึงก่อนที่นายสุเทพจะคว้ามีด
แทงนายสันติจนเสียชีวิตชาวบ้านที่ได้ยินเสียงเอะอะ
โวยวายก็มาดูนะฮะพอเห็นว่ามีการแทงกันตาย
ก็ช่วยกันจับตัวนายสุเทพเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจมาจับตัวไปดำเนินคดี
เพราะว่าตอนนั้นนายสุเทพเองก็เมาหนักด้วยหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเมาเลยนะฮะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะเพลิงพักนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่อยู่ด้านหลังบ้านนะ มีกองขวดเหล้าขาวเนี่ย
อยู่หลายขวดมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นปูนด้วย
นี่เพลิงข้างหลังตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวบ้าน นางศรีนวลพ่วงสอนอายุห้าสิบสาม
เป็นน้องสะพ้ายของนายสันติผู้ตาย ซึ่งเขาจะมีบ้านที่เป็นลักษณะเป็นห้องอยู่ติดติดกันอะ
นะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเห็นทั้งสามคนตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่
ก็ดื่มอย่างนี้ประจำก็เหมือนกับทุกวัน แล้วได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แต่ตอนนั้นยังได้ยินไม่ถนัดว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเพราะว่าในวงเล่าเขาเปิดเพลงเสียงดังด้วย
จนกระทั่งเห็นนายสันติผู้ตายเดินออกมาแล้วตะโกนบอกว่าโดนแทง
นะแล้วก็เดินกลับไปล้มลงที่เพิงพักหลังบ้าน
ระหว่างนั้นนายสุเทพเนี่ยวิ่งสวนออกมา แล้วก็เดินกลับไปปลุกนายสันติที่นอนเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ก่อนจะช่วยกันคุมตัวไว้แล้วก็แจ้งตำรวจเพราะเห็นว่ามีการแทงกันเกิดขึ้น
แล้วแกก็เดินกลับเข้าไปก็นึกว่าแกไม่ได้โดนอะไรเยอะ
นึกว่ามีเรื่องกันธรรมดาเขามาไอ้นี่กันอยู่แล้วอย่างเงี้ย นึกว่าแบบเมาแล้วก็ต่อยกัน
ก็นึกว่าไม่มีอะไรไม่คิดมันไม่ก็เขาก็มากินกันปกติ
เราก็ไม่เคยเห็นถึงจะรุนแรงขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้เขาเนี่ยนะ
ไม่ค่อยได้สนใจคือคนเมาใครจะอยากเข้าไปยุ่งก็ปล่อยเรื่องเขาอะไรอย่างนี้
วันนี้ครอบครัวรับศพนายสันติไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพายทองที่อำเภอป่าโมกนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะมีพิธีรับศพไปเมื่อช่วงเย็นนะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ได้คุยกับหลานสาวของนายสันตินะครับชื่อนางสาวเพลินตาอายุสี่สิบนะคือหลานสาวก็ โทษตัวเองลักษณะเท่าที่เราคุยด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเธออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อาเนี่ยนายสันติมีศักดิ์เป็นอา ทำให้อาเสียชีวิตหรือเปล่า
เพราะว่าแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้เธอมารับนายสันติให้ไปช่วยเทปูนที่บ้านนะ
ให้ค่าแรงอาเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท แล้วขับรถกลับมาส่งที่บ้านของอาตอนห้าโมงเย็น
ก็คาดว่าอาเนี่ยแหละคงจะเอาเงินที่ได้ไปซื้อเหล้าซื้อข้าว แล้วก็เรียกนายสันติกับเมียเนี่ยมาดื่มกินด้วย ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นวงเล่าที่เป็นกวนเดียวกันนะ
คือเธอยอมรับว่าเธอโกรธแค้นนายสันติมากที่ทำกับอาเธอได้นะฮะ
เพราะว่าอาจโกรธแค้นนายสุเทพมากนะครับที่มาทำกับอาเธอได้
ทั้งๆที่อาเธอเนี่ยเป็นคนที่มีบุญคุณนะให้ข้าวให้น้ำนะเลี้ยงเหล้านายสุเทพอยู่ตลอด
แต่เมื่อวานนี้ถ้าเธอไม่ให้เงินอาเนี่ย อาก็คงไม่ไปซื้อเหล้ามาดื่ม ค่ะ เราคิดว่า มันทำเกินไปไหม จริงๆก็แค่ต่อยแกแกก็ ทำเกินไปใช่เพราะว่าแก่ๆแล้วไอ้คนนี้มันยัง
อยู่อย่างน้อย
แล้วก็ไปหรือถ้ามันแทงมันเผลอแทงไปโดยไม่ตั้งใจมันก็น่าจะแทงทีเดียว จริงไหม นี่มันแทงตั้งใจฆ่าเลยอะ
อันนี้หนูไม่รู้เพราะหนูอยู่ห่างกัน
หนูอยู่สายทองอาเขาอยู่บางปรากฏ

แต่หนูเจอหนูก็จะให้ตังค์เขาด้วย
เพราะว่าเขาเป็นอาที่หนูรักมากที่สุด

แต่ถ้าเป็นเรื่องชู้สาวเราคิดว่าอาเราจะทำ
ไม่ เพราะอาหนูไม่ใช่คนเจ้าชู้
ถ้าคนเจ้าชู้คงมีเมียมานานแล้ว

เพราะฉะนั้นถ้าผู้ต้องหาจะมาอ้างว่าทำไปเพราะโกรธแค้น
หึงหวงภรรยาเนี่ยเธอยืนยันว่าไม่ใช่
เพราะอาเธอไม่ใช่คนเจ้าชู้นะฮะ
ก็มีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะฮะ
ก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนะที่อยู่ร่วมวงเล่าครับ
ชื่อว่านางสาวลูกจันทร์อายุสามสิบภรรยาของนายสุเทพผู้ต้องหา
เธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้ากันตามปกตินะ

จากนั้นสามีกับนายสันติผู้ตายก็มีปากเสียงกัน
เธอก็พยายามชวนนายสุเทพสามีเนี่ยกลับบ้าน
เพราะเห็นว่าเมามากแล้วแต่นายสุเทพไม่ยอมกลับ

เธอบอกนี่ฮะ แก้มขวาเนี่ยยังเขียวยังช้ำอยู่เลย
เพราะตอนจะพานายสุเทพกลับบ้านเมื่อคืนนี้ไม่ยอมกลับมาตบเธออีก
เธอบอกเธอตอนนั้นเห็นท่าไม่ดีแล้ว
เธอก็เลยเอ้าหนีไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า

นายสันติถูกแทงตายไปแล้ว
เธอบอกเธอตกใจมากแล้วก็โกรธสามีมากด้วย
แทงนายสันติเขาทำไมแทงเขาจนตาย

ตอนจะชวนสุเทพกลับบ้านเนี่ยเห็นว่าเมามากแล้ว
ก็เลยเดินไปห้องน้ำดีกว่ากลับมา
สุเทพแทงพี่สันติตายแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้เธอบอกว่าคนทำผิดก็ต้องรับผิดนั่นแหละ

แล้วกันไม่รู้ออกมาอีกทีเห็นจะตายกองอยู่ข้างล่างมีแทงมีดอยู่ตรงเนี้ย อืมเขา
ใช้มีดใคร ที่วางอยู่ในครัวนั่นเหรอ มีดจะตาย เขาพกอยู่ในกางเกงเขา อ๋อที่เขาบอกเขาทะเลาะกันเรื่องหึง
ห่วงเราอันนี้เขาหึงห่วงอะไรเรา หนูก็ไม่รู้ แต่เขาหึงเราใช่ไหม
หึงนี่ไม่ค่อยหึงอะก็เขา

พี่อุ๋ยเนี่ยเขาตบตีเราบ่อยไหม?

มันเป็นไปได้ไหมที่ช่วงที่เราโดนตีก็คือ
ตาตายเนี่ยเข้าไปช่วยเราหรือเปล่า เปล่า
เขาก็ปล่อยให้ตีอย่างนั้นแหละ นี่
คุณสุชาดาเรียกซะผมตกใจ
อุ๋ยสุเทพนี่นะฮะสุเทพอ่วมทองนี่ผู้ต้องหานะฮะ

แจ้งข้อหานายสุเทพก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ร้อยเพราะว่าคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนเกิดเหตุนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหแต่ละข่าว
ทำไมมันมีแต่เรื่องโหดร้ายเกิดขึ้นในสังคม
มันมีเกิดขึ้นจริงเราก็นำเสนอเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะ